อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้ว
วันนี้ชิสารายงานตัวนะคะแหม อากาศมันก็ดีฝนก็ตกดี
ปุ๋ยมันก็ดีอะไรก็ดีไปหมดเลยนะคะแต่ว่าฝนที่ตกลงมาแบบนี้
อาจจะไม่ดีในบางพื้นที่ค่ะโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามัน
วันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของคลื่นลมแรงอยู่นะคะ
ของกรมอุตุนิยมวิทยาจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ภาพถ่ายดาวเทียม
ปรากฏภาพกลุ่มเมฆฝนเกาะกลุ่มกันแน่นอยู่ที่บริเวณตอนบนของประเทศ
คือภาคเหนือและภาคอีสานทำให้ช่วงเช้าเช้าแบบนี้หลายพื้นที่ในภาคอีสาน
ค่อนข้างครึ้มหน่อยดังนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันด้วยนะคะ
ปัจจัยก็มาจากร่องฝนที่อยู่ตอนบนนี่แหละค่ะยังคงพาดผ่านภาคอีสานตอนบนภาคเหนือตอนบน
อยู่ซึ่งร่องฝนนี้รวมถึงกลุ่มหย่อมฝนตัวแอลเนี่ยจะขึ้นไปทางตอนบนแถบประเทศลาวมากขึ้นนะคะ
ก็จะทำให้สถานการณ์ช่วงนี้ฝนลดลงนั่นเองค่ะ
ส่วนเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมประจำฤดูตรงนี้ค่ะ
พื้นที่บริเวณอันดามันสังเกตเลยว่ากำลังลมเนี่ยอ่อนลงเบาลง
ฉะนั้นเป็นสัญญาณดีว่าหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยฝนก็จะลดลงแล้วก็จะสามารถออกเรือหรือว่าท่องเที่ยวกันได้นะคะ
ตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะจากโมเดลจำลองอากาศนะคะว่าจะมีฝนตกพื้นที่ไหนกันบ้างตลอดทั้งวันค่ะ
เช้าเช้าแบบนี้ณเวลานี้นะคะยังคงไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่
อาจจะมีมากหน่อยบริเวณภาคใต้ตอนล่าง
แถบจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่นะคะ
แต่ถ้าหากว่าเป็นช่วงเวลาหลังเที่ยงไปแล้วค่ะ
เกิดการสะสมความร้อนและความชื้น
ก็จะทำให้เกิดกลุ่มฝนเพิ่มมากขึ้น
โดยเฉพาะทางภาคตะวันออกนะคะหลายพื้นที่รับรับฝนไปเลยนะคะ
และอีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือสี่โมงเย็นเนี่ยค่ะ
เราจะเริ่มเห็นกลุ่มฝนเกาะกันหนาแน่น
บริเวณภาคใต้ตอนบนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ก็จะได้รับฝนคลึ้มกันด้วยเช่นเดียวกัน
แต่จะตกมากหน่อยก็คือช่วงเย็นถึงค่ำ
หลังสี่โมงเย็นเป็นต้นไปยังไงก็ตามนะคะ
พื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือเฝ้าระวังกันด้วยค่ะ

แต่ว่าพื้นที่ไหนที่ฝนตกอย่างห่างทะเลไปไกลเนี่ย

เรือเล็กงดออกจากฝั่งไปอีกสักวันหนึ่งก่อน

เพราะว่าเมื่อวานนี้หลายคนก็ไปทำบุญกัน
นี่บรรยากาศที่จังหวัดแม่ห้องศรนะคะ
ชาวบ้านชาวพุทธไปถวายดอกไม้ให้กับพระสงฆ์ในพิธีตักบาทดอกไม้ที่วัดภูสมวนาราม
ไปกันเนืองแน่นเลยนะคะอากาศก็ดีด้วยไม่มีฝนพอดีเลยค่ะ
ชาวพุทธนักท่องเที่ยวถือดอกไม้ทูบเทียนเดินข้ามสะพานสู่ตองเป้
ใส่บาทดอกไม้ถวายพระสงฆ์เป็นพุทธบูชาบรรยากาศดีมากมากเลยค่ะ
จัดแบบนี้เป็นปีที่ห้าแล้วใครมีโอกาสอยากจะไปสัมผัสธรรมชาติ
อากาศดีแต่งตัวสวยและร่วมทำบุญก็เรียนเชิญปีหน้านะคะ
ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชชาวบ้านตำบลกะเปียดจัดกิจกรรมแห่เทียนพรรษา
ด้วยขบวนรถซาเล้งค่ะ
มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนี่แหละค่ะก็คือเป็นรถที่ชาวบ้านเขาใช้เพื่อการเกษตรอยู่แล้วนะคะ
มาตกแต่งรวมถึงมีขบวนรำกันสวยงามทีเดียวค่ะ
ตั้งขบวนแห่เทียนพรรษาเข้าวัดกะเปียดนะคะ
ชาวบ้านหลายคนก็มีความสุขกับประเพณี
เพราะว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน
และที่สำคัญคือไม่ต้องไปออกแรงหรือว่าใช้เงินมากมายนะคะ
ใช้รถซาเล้งที่ใช้อยู่นี่แหละก็สามารถสืบสารประเพณี
สืบสารงานบุญให้คงอยู่ต่อไปได้ค่ะ